สวัสดีค่ะคุณใบตองคุณชนะและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
มงลงไปเลยจ้าสำหรับสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณจัดอยู่ในกลุ่มราศีที่ดวงชะตาดีมากนะคะ
เรียกได้ว่าดวงมาแรงแซงโค้งดวงดีจัดหนัก
โดยเฉพาะดวงการงานค่ะที่ดวงดีมากๆพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของคุณหรือเปล่า
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงดีแบบฉุดไม่อยู่แล้วจ้า
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ
เราจะเรียกว่าราศีดวงดีเฉยๆไม่ได้นะคะ ต้องเรียกว่าราศีอภิมหาดวงดีเลยดีกว่าค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกนะคะมีโอกาสได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จ
โดยเฉพาะความสำเร็จในแง่ของหน้าที่การงานค่ะ หากงานไหนสิ่งไหนที่คุณคิดว่าโอ้โห
มันยากเหลือเกินนะคะเราไม่น่าจะสำเร็จได้ก็มีโอกาสที่จะพลิกล็อกนะคะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายนะคะแล้วชาวราศีพฤกษกค่ะ
ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ค่ะ
ชีวิตของคุณจะดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยนนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นค่ะ
แต่ขอให้ชาวราศีพฤกษกสบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ
ส่วนอีกราศีที่ดวงดีไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตของคุณเนี่ย
โอ้โหเจอกับอุปสรรคแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะหนทางชีวิตไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
จะเจอแต่น้ำกุหลาบเป็นส่วนใหญ่ค่ะแต่ว่าในตอนนี้นะคะ
ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ
เวลาจังหวะดวงขาขึ้นเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณดูในตอนนี้พิจารณาในตอนนี้
การงานของคุณอาจจะดูแบบธรรมดาเรียบเฉยไปเรื่อย
แต่ว่าขอให้ชาวราศีพิจิกษ์นะคะตั้งใจทำงานต่อไปค่ะ
เพราะว่าความสำเร็จกำลังจะมาเยือนในชีวิตนะคะ
ที่เห็นว่างานเงียบแต่ว่าความสำเร็จกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ
ส่วนถ้าสมมติว่าใครที่กำลังเบื่อเบื่อน้อยหมดไฟนะคะ
อาจจะเป็นผลพวงจากช่วงที่ผ่านมานะคะที่คุณต้องเจอกับอุปสรรคแบบจัดเต็ม
แต่ว่าขอให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ
เพราะว่าความสำเร็จที่ได้เนี่ยดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกราศีนะคะที่ดวงดีในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นพิเศษค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยดีในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างมากเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณรับผิดชอบงานไหนอยู่ทำงานไหนอยู่
งานนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดั่งใจหมายนะคะ
แต่ว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ค่ะไม่ใช่เพราะว่าคุณไปพึ่งพาคนนู้นคนนี้
หรือว่ามีใครคอยช่วยเหลือนะคะแต่ชาวราศีตุลค่ะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ
เรียกได้ว่ายิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มากนะคะและถ้าสมมติว่าใครที่ทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าดีอย่างมากเลยค่ะเพราะว่ามีโอกาสที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ
หรือว่าขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าก็จะตบเท้าเข้ามาใช้บริการมาซื้อของคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนราศีสุดท้ายนะคะที่ได้รับโคต้าความดวงดีไปเต็มๆเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะคะ
อุปสรรคปัญหาที่คุณเคยเจอมาในอดีตนะคะก็จะค่อยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากนะคะ ความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้าก็จะบังเกิดในชีวิตของชาวราศีธนูในไม่ช้านี้ค่ะ
แต่ว่าชาวราศีธนูนะคะต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่าเวลาที่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเข้ามาแล้วเนี่ย
คุณก็จะต้องเหนื่อยนะคะเพราะว่าจะมีงานเนี่ยหลั่งไหลพรั่งพลูเข้ามาแบบนอนสต๊อปนะคะ
เข้ามาให้คุณรับผิดชอบค่ะแต่ว่างานเยอะนะคะเงินก็เยอะตามไปด้วยนะคะ
ขอให้คุณเนี่ยขยันนะคะเพราะว่ายิ่งคุณขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะราศีของท่านผู้ชมอยู่ในสี่ราศีผู้โชคดีนี้หรือเปล่าคะ
ถ้าสมมติว่าอยู่ในสี่ราศีนี้นะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณเนี่ยต้องยิ่งขยันคูณสองเลยค่ะ
เพราะว่ายิ่งคุณขยันมากนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอไก่ ค่ะสี่ราศีนี้ถึงแม้เราจะไม่อยู่ในนั้นแต่
ผมราศีมิถุนส่วนคุณ ไม่มี ราศีกุม แต่ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนะคุณผู้ชม